คุณผู้ชมครับคนบางคนเนี่ยนะเวลาเมาจะชอบมีพฤติกรรมแปลก
จะเห็นเสือเป็นแมวบ้าง เห็นหมูเป็นหมาบ้างเห็นงูเป็นปลาไหลบ้าง ค่ะ
เหมือนผู้ชายคนนี้เขาเมาเสร็จปุ๊บเขาโพสต์ภาพว่าถึงผมจะเมา
ผมก็สามารถเอาปลาไหลกลับไปที่บ้านได้นะ
แต่โพสต์ปุ๊บเนี่ยคนเป็นห่วงมากเพราะมันไม่ใช่ปลาไหล
ไปดูเลยฮะมันตัวอะไรคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าเฮ้ยจะปลอดภัยไหมจะรอดไหม
อันนี้เพื่อนเขาเห็นนะแล้วเขาก็โพสต์แบบว่าใครอยู่ใกล้นะไปหาน้องเขาหน่อย
ไปดูซิว่าเขาเอาตัวอะไรกลับบ้านเขาบอกว่าเรื่องนี้นะต้นเรื่องมาจากเฟซบุ๊คคนนี้
นี่ ภาพซ้ายคือภาพที่เขาเอากลับไปบ้าน โอ้โห

ตะก้าหน้ารถกลับบ้านไป
คนเห็นแล้วบอกเฮ้ยกลัวน้องจะโดนงู

ใครอยู่ใกล้น้องเซฟตอนนี้ช่วยไปดูหน่อยครับ

เวลาน้องเมาเนี่ยจะเป็นคนที่มองเสือเป็นแมวหมูเป็นหมามองงูเป็นปลาไหลครับ
ฝากคนใกล้เคียงติดต่อกลับด้วยเป็นห่วงมากสาระเลยนะฮะ
พร้อมกับลงภาพรุ่นน้องที่โพสต์ตอนห้าทุ่มกว่าก่อนหน้านี้
คือภาพนี้ ถึงผมจะเมาหนักเจอปลาไหลผมก็เอากลับบ้านได้นะ
แต่หน้าตะก้ารถมันไม่ใช่ปลาไหลอันนี้คือรถมอเตอร์ไซค
มันกลายเป็นงูเหลือมตัวใหญ่มาก ไปจับมาจากไหนก็ไม่รู้อะฮะ
พอโพสต์ไปกลายเป็นเรื่องราวฮือฮาในโซเชียลมีคนไปแชร์ห้าหมื่นกว่าครั้งคนคอมเมนต์เป็นหมื่นๆข้อความทั้งตกใจทั้งตลกบ้างขบขันบ้างอะไรบ้างแต่ส่วนหนึ่งเขาบอกว่านี่แหละ
มันคือโทษของการเมาไง พอเมาแล้วภาพตัด ภาพตัดแล้วเห็นอะไรมันก็ผิดแปลกไปหมดเลยน้องคนนี้เนี่ยน่าจะเห็นงูเป็นปลาไหลแล้วครับสุดท้ายเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่ายังไม่ทราบ
แต่ชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเพียงเรื่องตลกหรือเปล่า
เป็นการโพสต์เล่นเอาภาพอื่นมาโพสต์ในหมู่เพื่อนฝูงหรือเปล่า
ว่างูเหลือมกับปลาไหลเนี่ยต่อให้เมาขนาดไหนเวลาจับผิวสัมผัส
ลักษณะมันก็แตกต่างกันถูกไหม งูมันตัวตัวใหญ่ๆคุณจะไปจับ ใช่ใช่
คิดเป็นปลาไหลมันก็แปลกๆเหมือนกันนะฮะล่าสุดนะฮะ น้องคนที่ชื่อเซฟเนี่ยเขาก็เลยเอาภาพมาลงว่าเขาเนี่ย ไปจับ
งูจริงเป็นภาพนี้คือเขาบอกว่ามันไม่ใช่ข่าวปลอมไม่ได้เป็นการโพสต์ต